เด็กดิฉันมีต่ออีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
อันนี้ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาเดือดร้อนเพราะว่ามันมีการทะเลาะกัน
เขาเรียกว่าศึกแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูค่ะนะคะเป็นการทะเลาะกันระหว่าง
แม่สามีกับลูกสะพ้าย นี่ค่ะหน้าบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ
ที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะก็คือแม่สามีอุ้มเด็กหญิงฟ้าอยู่
เด็กหญิงฟ้านี่นามสมมุตินะคะอายุหนึ่งขวบเก้าเดือน
คนที่อยู่นอกบ้านนอกรั้วเนี่ยก็คือลูกสะพ้าย ครับ
อายุยี่สิบปีแม่สามีอายุหกสิบห้าปียืนทะเลาะกัน
คือชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกให้ตำรวจมาระงับเหตุที
อยากให้ทั้งสองคนอยู่ในความสงบเพราะว่าโต้เถียงกัน
สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน ตำรวจมาเนี่ยนะคะ
ก็พยายามทำความเข้าใจให้ทั้งคู่พูดคุย
ตกลงกันด้วยดีถึงสิทธิ์ในการเลี้ยงดูเด็ก
เพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นแม่แล้วก็เป็นย่าของเด็ก
อย่าทะเลาะต่อเถียงกันต่อหน้าเด็กนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านก็เดือดร้อนด้วย ครับ
ไปไปฟังบรรยากาศช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามจะไกล่เกลี่ยกันหน่อยค่ะ
ตกลงกันไม่ได้นะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
หน้าบ้านตกลงกันไม่ได้ตำรวจก็เลยให้ทั้งคู่ไปพบ
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อที่จะหาทางไกล่เกลี่ยตกลงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับ